ส่วนเพื่อนของเด็กเขาก็รอกันอยู่ที่โรงเรียนนะ
บอกว่าอ้าวหมูป่ากลับมาเรียนได้แล้ว

เขาก็มีการเตรียมจัดกิจกรรมที่โรงเรียนกันไว้แล้วนะฮะ
อย่างครูนักเรียนโรงเรียนบ้านเวียงพาน
เตรียมต้อนรับน้องอดุลหนึ่งในสิบสามทีมหมูป่า
นี่คุณดูสิคนเก่งของเราอดุลสู้นะ
โอ้โหแล้วเขาปริ้นต์ภาพของน้องอดุลกับเพื่อนเนี่ย
มาจัดเป็นนิทัศกาลไว้เต็มเลยนะครับ
โดยเพื่อนและคุณครูบอกว่าอดุลเป็นเด็กเรียนเก่ง
มีความสามารถด้านกีฬาหลายประเภท

แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนมาโดยตลอด
ถ้วยแชมป์ถ้วยรางวัลนี่ประกาศนียบัตรเยอะเลย
น้องเขากีฬาเรียนดีกีฬาเด่นจริง
เพราะว่าการเรียนได้เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้า นั่นสิ
แล้วก็พูดได้ตั้งสี่ภาษาทั้งไทยจีนพม่าอังกฤษ
แล้วเป็นคนที่สปีกกับนักดำน้ำชาวอังกฤษตอนที่ไปเจอ
ผมชอบนะน้องคนนี้ ดูเขาแบบเป็นผู้นำดีเหมือนกันนะนะครับ
ซึ่งคุณยุธยาตุ้มมีผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็นี่เลย
ไปที่โรงเรียนนี้เลยไปดูซิว่า
โรงเรียนเขาจัดนิทัศกาลอะไรไว้บ้างนะครับ
ก็เป็นนิทัศกาลเรื่องราวและผลงานของเด็กชายอดุลสามอ่อนนักเรียนชั้นม๒
ก็มีการจัดแสดงถ้วยรางวัลเกียรติบัตรส่วนใหญ่จะเป็นด้านกีฬา
แล้วก็มากที่สุดก็จะเป็นการแข่งขันวอเล็กบอล

รองลงมาก็เป็นการแข่งขันตะกร่อฟุตบอลกรีธา
แล้วก็โครงการวิทยาศาสตร์อีกด้วยคุณ

โดยน้องปียรัฐยอดสุวรรณครูประจำชั้น
ขออภัยไม่ใช่น้องนะคุณครูนะ

คุณครูปิยรัฐยอดสุวรรณครูประจำชั้นมสองทับสาม

นักเรียนและทุกคนช่วยกันจัดแสดงผลงาน
และนักเรียน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คนที่เขียนข้อความใส่กระดาษรูปหัวใจ
เพื่อส่งกำลังใจให้กับน้องอดุล
ตั้งแต่ช่วงที่น้องอดุลเขาหายไปนะครับ
ก็เขียนใส่หัวใจมาแปะไว้
จนตอนนี้เป็นบรรยากาศแห่งความชื่นมื้น
ที่จะรอต้อนรับน้องอดุลกลับมาที่โรงเรียนแล้วนะครับ

มีความเป็นเลิศด้านกีฬาโดยเฉพาะวอเล็กบอล
แต่จะให้ความสนใจฟุตบอลมากเป็นพิเศษ
อีกทั้งยังฝ่ายรู้ฝ่ายเรียน
เกรดเฉลี่ยเทอมที่แล้วอย่างที่คุณอาริยาบอก

นักเรียนห้องมสองทับสามได้เตรียมเซอร์ไพรส์ด้วย

เพื่อนบอกพี่ขาอุบไว้ก่อนได้ไหมคะ

นอกจากนี้นะครับเราได้พูดคุยกับผู้ปกครอง

ก็บอกว่าจะมีการเลี้ยงรับประทานอาหารร่วมกันนะฮะ

ที่ผ่านมาเคยไปแข่งกีฬานานนับเดือน
แต่ก็กลับมาทบทวนบทเรียน

แต่ครูบอกว่าครูจะสอนพิเศษให้หลังเลิกเรียนเหมือนกัน
วันละครึ่งชั่วโมงนะครับ
น้องจะเด่นในเรื่องของกีฬานะคะ
กีฬา เขาจะเป็นคน คนที่มีความสามารถในกีฬาหลายประเภทค่ะ
ทั้งฟุตบอล วอลเลย์บอล ตะกร้อ วิ่ง
ก็คือเขาจะได้รางวัลเกี่ยวกับกีฬาเยอะมากค่ะ
ทั้งวอลเลย์บอลนี่ได้เหรียญมาเยอะมาก
แล้วก็ฟุตบอลตะก้อก็ได้ถ้วยมาค่ะ

ถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถทางด้านกีฬาค่ะ
จริงๆเขาได้รางวัลโดดเด่นในเรื่องของวอลเลย์บอลนะคะ

แต่เขาในความสนใจนี่เขาจะสนใจฟุตบอลเป็นพิเศษ
มีได้ถ้วยพระราชทานของพระเทพด้วย
อย่างเงี้ยค่ะรางวัลพระราชทานที่ใหญ่ที่สุดนะคะ
นอกนั้นก็เป็นการแข่งขันที่ได้

เราก็จะมีกิจกรรมที่เซอร์ไพรส์อดุลนะคะ
แต่อุบไว้ก่อน ค่ะ
เซอร์ไพรส์น้องเขากิจกรรมหนึ่งอะค่ะ
คือตั้งใจกันไว้ทั้งห้อง
รอดูเหมือนกันนะว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์น้องอดุลกันบ้างนะครับ

ตอนที่น้องอดุลมายืนยืนอ่านข้อความของเพื่อน

ฟังเพื่อนพูดถึงอดุลกันหน่อยนะครับ
บอกว่ารอคอยวันที่อดุลกลับมาเรียนในห้องเหมือนเดิม

บางคนบอกว่าจะขอกอดเลยแหละ
บางคนพับนกกระเรียนให้นะครับ
เพื่อนเปิดเผยอีกว่าตอนที่รู้ว่าพบอดุลแล้ว

ก็เข้าไปดูบอกว่าจำได้เลยว่าอดุล
นี่เพื่อนตัวเองนี่แหละที่พูดภาษาอังกฤษเก่ง

ฟังเสียงของเพื่อนบอกเล่าเรื่องราวกันหน่อยนะครับ
ความฝันของอดุลมันเป็นจริงแล้ว อดุลความฝันของเขา
เขาอยากเป็นนักฟุตบอล ดีใจมากค่ะ คนที่รอมานานคือรออดุลออกมาค่ะ บอกว่าความฝันของอดุลเป็น
แล้วนะคะ คิดถึงอดุลแล้วก็รอคอยคำคำนี้คำที่ออกมาจากถ้ำ
เราคอยมานานแล้วพอออกมาก็ดีใจ
อดุลเป็นคนเป็นคนกล้าหารค่ะชอบพูด
ถ้าใครถามอะไรอย่างนี้อดุลชอบตอบ
ค่ะ

นี่แหละครับความคิดถึงของเพื่อนนะครับ

แล้วก็สื่อสารกับนักดำน้ำชาวอังกฤษ

ได้รับคำชื่นชมจากทั่วโลก
และเขาก็เรียนที่โรงเรียนเวียงพานตั้งแต่อนุบาล

เพราะว่าโรงเรียนเวียงพานแห่งนี้
เป็นโรงเรียนที่แม้ว่าจะห่างไกลแต่ไม่ธรรมดานะคุณ
เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงชั้นมสาม
คือปกติจะสอนสี่ภาษา
คืออังกฤษพม่าจีนแล้วก็ไทยนะครับ
แล้วก็ยังเป็นศูนย์อาเซียนศึกษาด้วยนะคุณ
ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
หรือสพของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ

จากการสอบถามน้องนักเรียนก็บอกว่า
นักข่าวต่างชาติเหมือนอยากจะลองภูมิเด็กด้วยนะ
คือมาพูดคุยภาษาอังกฤษ

เด็กทุกคนสามารถโต้ตอบได้นะฮะ
ทำให้นักข่าวต่างชาติเขาก็ชื่นชมเด็กของโรงเรียนเวียงพานแห่งนี้ด้วยนะครับ

พูดได้ตั้งสี่ภาษานะใช่ค่ะ